จังหวัดฉะเชิงเซานะคะมีคดีลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
เขาหลบหนีการควบคุมตัวของตำรวจ
ในขณะที่ตำรวจลักษณะคล้ายกันนี่แหละ
พาตัวขึ้นโรงพักเขาสะบัด
กุญแจมือหล่นไปอยู่ที่พื้น
จากนั้นวิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของแฟนสาว

และแฟนสาวที่มารอรับก็ถูกควบคุมตัวเหมือนกันเนี่ย

ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมกับแฟนสาว
ส่งดำเนินคดีหลังจากที่รวบตัวได้ทั้งสองคน
ซึ่งก่อนหน้านี้ขณะที่ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเศร้า
ควบคุมตัวผู้ต้องหาห้าคนไปฝากขังที่ศาล
ผู้ต้องหาคือนายนันชัยบุตรสิริหรือชื่อเล่นเนี่ยเขาบอกชื่อว่าเลาะ
ถูกควบคุมตัวคดียาเสพติด
ฉวยโอกาสวิ่งหลบหนีการควบคุมตัว
โดยทิ้งกุญแจมือของตำรวจไว้ที่พื้นถนน
ก่อนที่จะกระโดดซ้อนรถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
ซึ่งมีหญิงสาววัยรุ่นจอดติดเครื่อง
คอยอยู่บริเวณใกล้เคียงด้านหน้าสถานีตำรวจแล้วหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
หลังจากเร่งระดมลงพื้นที่
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวนายนันชัยพร้อมแฟนสาว
คือนางสาวสุรีวันเพชรดำได้ที่สถานีขนส่งสิงห์บุรี
ขณะที่กำลังจะขึ้นรถเดินทางหลบหนี
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่ปฏิบัติงานบกพร่อง
ผู้ต้องหาถอดกุญแจมือวิ่งหลบหนีไป
ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบแล้วค่ะ